ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวิสิทธิ์เตชะธีรวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณนะครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของรัฐบาล
ยอด สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับต้องถือว่า ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ติดต่อกันมาเกือบแปดปี มีโอกาสจัดสรรงบประมาณมาร่วมสิบครั้งครับ
ถ้านับเป็นเม็ดเงินนะครับ ไม่น้อยกว่า สามสิบ ล้านล้านบาท
ถ้ารวมเงินนะครับที่ท่านกู้ แล้วก็กู้กู้ที่ผ่านมา
มากกว่า สามสิบสอง ล้านล้านบาทครับท่านประธาน แต่ท่านประธานครับ
แปดปี สิบครั้งนะครับที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้จัดงบประมาณนะครับ
ผมขอแบ่งเป็นสองช่วงครับ ช่วงแรกประมาณสี่ปี ท่านเป็น
นายกรัฐมนตรีที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารและมีโอกาสจัดงบประมาณ
ไม่น้อยกว่าห้าครั้ง ครั้งนั้นนะครับ ท่าน ใช้อำนาจ
ใช้ปากกระบอกปืนนะครับจี้รัฐบาลพลเรือนซึ่งมาจากการเลือกตั้ง
มีนายกรัฐมนตรีหญิงนะครับที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร
แล้วท่านก็บริหารมาสี่ปี ถามว่าสี่ปีที่ผ่านมา
งบประมาณไม่ต่ำกว่าห้าครั้งพี่น้องประชาชนได้รับอะไรบ้าง
ผมคิดว่าประวัติศาสตร์แค่ สี่ห้า ปี ประชาชนจำได้ครับ
สี่ปีหลังนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าท่านบอกว่ามาจากการเลือกตั้ง
แต่การเลือกตั้งนั้นนะครับก็เป็นการสืบทอดอำนาจ
รัฐมนูลนะครับปีหกศูนย์ นะครับ แต่งตั้งให้นายกเนี่ยครับ
คณะคอสชสามารถแต่งตั้งสวสองร้อยห้าสิบท่าน
ท่านมาเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกได้
ผมคิดว่าสี่ปีช่วงแรกกับสี่ปีช่วงหลัง
รัฐบาลก็มาจาก อำนาจสืบทอดอำนาจเหมือนกันครับ

ท่านประธานครับ ที่ผมกล้าอย่างนี้
เพราะการร่างรัฐมนูลนะครับสองฉบับ
ฉบับแรกไม่พอใจก็ล้มไป
จนมีวาธกรรมบอกว่าไม่รู้ว่าเขาอยากอยู่ยาว
ฉบับที่สองก็อย่างที่ผมได้กล่าว
ท่านประธานครับต้องถือว่าแปดปีเนี่ย
พลเอกประยุทธ์มีโอกาสจัดงบประมาณมาถึงสิบครั้ง
แต่ถ้าดูย้อนไปนะครับสิบครั้งที่ผ่านมาเหมือนเดิมครับ
รูปแบบเดิมใช้ระบบราชการในการจัดสรรงบประมาณ
ไม่มีการกระจายงบประมาณนะครับสู่พื้นที่อย่างเป็นธรรม
วันนี้ครับมีข้อคอรหาโดยเฉพาะงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
โครงการหลายโครงการครับกระจุกอยู่ในพื้นที่
งบประมาณนะครับได้แจกจ่ายให้ ในส่วนรัฐบาล
เป็นงบหาเสียง งบในการที่จะนะครับสร้างงานสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชน
แทบจะหาไม่เจอในงบประมาณจะมีงบเฉพาะนะครับ
กระตุ้นเรื่องการซื้อการจับจ่ายของพี่น้องประชาชน
ก็คือเป็นงบแจกนะครับแจกเพื่ออะไรครับ
ก็มีข้อกรหาว่าแจกเพื่อเอางบประมาณพี่น้องประชาชนไปหาเสียงครับ
ขอสไลด์ครับ สไลด์เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณเมื่อกี้นะครับ ตาราง
ผมจะชี้ให้เห็นนะคะว่าสี่ปีหลังเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ปี หกสาม ถึง หกห้า รัฐบาลจัดงบแบบขาดดุลมาทุกปี
แต่ละปีนะครับเพิ่มขึ้นครับจาก สี่แสนล้านล้านบาทนะครับ
หก นะครับก็เกือบเจ็ดล้านเป็นงบขาดดุล งบขาดดุลก็คือ
รัฐบาลนั้นไม่สามารถเก็บงบประมาณได้
ตามที่ตั้งไว้ก็คือไม่มีประสิทธิภาพในการ
เก็บงบประมาณ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือ
หาเงินไม่เป็น หาเงินไม่เก่ง แต่ใช้เงินเก่งครับ
จึงทำให้งบประมาณที่ตามกราฟที่ออกมา
ท่านประธานครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ
ผมจะชี้ให้เห็นนะครับว่า นโยบายนี้นะครับ
เป็นนโยบายของพรรคหลักในรัฐบาล
ซึ่งเสนอชื่อท่านเป็นนายก
นโยบายเหล่านี้นะครับถ้าดูดีๆนะครับ
เป็นนโยบายที่ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างสมบูรณ์ที่สุด
อย่างดีที่สุดถ้าท่านทำ
ขั้นต่ำ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า
เงินเดือนนะครับ ของเยาวชนที่จบใหม่

การลดภาษี สินค้าเกษตรนะครับราคาข้าว
ขั้นต่ำต้องหนึ่งหมื่นบาทต่อเกวียน
ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่ท่านประธานครับ ขนาดนโยบายที่
ท่านหาเสียงรับปากกับพี่น้องประชาชน
และพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์
ในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
และงบประมาณที่ผ่านมารัฐบาลก็ไม่เคยทำ
อันนี้แหละครับส่อถึงความจริงใจ
ในการที่ท่านได้จัดงบประมาณ นะครับ
ไม่กระจายแต่ว่าสนองตันหา
สนองความต้องการของ ฝ่ายรัฐบาลเอง
ต่อไปครับท่านประธานที่เจ็บปวดที่สุดครับ

นอกจากไม่สนองนะครับ
นโยบายที่ได้รับปากกับพี่น้องประชาชนไว้
วันนี้นะครับ ในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ต้องถือว่าเจ็บปวดที่สุดครับ
ผมถือว่า พลเอกประยุทธ์
และการจัดงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
ท่านกล้าครับ กล้ามาก
กล้าที่จะย่ำยีความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
ในขณะที่พี่น้องประชาชนนะครับ
ยังอดหยากปากแห้ง

งบประมาณไม่เคยไปสนับสนุน
แต่ท่านกล้าที่จะซื้ออาวุธ

ทุกปีนะครับรัฐบาลแห่งนี้ก็คัดค้านมาตลอด
ว่ายังไม่สมควรยังไม่เหมาะสม

ท่านก็ยังพ่ายแพ้ต่อกระแสของพี่น้องประชาชน

แต่วันนี้ครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ซื้อเครื่องบินครับ
ต้องฝากนะครับว่าท่านกล้ามาก
ผมขอใช้นะครับถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นว่า
พลเอกประยุทธ์นายแน่มากครับ

ซื้อเครื่องบินใน งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ

ผมจะชี้ให้เห็นว่านะครับว่า
สินค้าเกษตรครับเป็นสินค้าหลัก
ที่ พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ครับ
จะอยู่ดีกินดีได้ต้องสินค้าเกษตร
เห็นนะครับว่าจากกราฟนะครับ
ตั้งแต่ปีหกสองมาข้าวครับ

แต่ละปีครับลดลงลดลงลดลงนะครับ
จนหลังสุดนี้แค่ แปดพัน กว่าล้านไอ้แปดพัน กว่าบาทต่อตัน
ขายได้จริงนะครับกิโลไม่ถึงแปดบาทครับ

อีกสิ่งหนึ่งนะครับเรื่องสินค้าเกษตร

จะเห็นว่ากราฟยำใหญ่นะครับขอกราฟต่อไปด้วยครับ
กราฟลำไยนี่เป็นสินค้าเกษตรของภาคเหนือครับตอนบน
แต่ละปีนะครับที่ผ่านมานะครับ

ปีที่แล้วมีปัญหามากที่สุดนะครับ
กิโลนะครับไม่ถึงสิบกว่าบาท
โดยเฉพาะเกรดเล็กนะครับสามบาทห้าบาท
คราวที่แล้วนะครับจำได้นะครับว่าพี่น้องประชาชนนะครับ

ฟาดลำไยเอาลำไยมาทิ้งตัดต้นลำไย
และสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนฝากถามนะครับว่า
เรื่องเงินชดเชย
โดยเฉพาะนะครับตัวผมเองสสเพื่อไทยภาคเหนือนะครับ
ตั้งเกือบสามสิบท่านนะครับเคยติดตามทวงถาม
กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่
เรื่องเงินชดเชยลำไย สองพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่
รัฐบาลก็ให้ความหวังมาตลอดครับ
แต่ว่าณมาถึงวันนี้ไม่มีแล้วครับ
รัฐบาลก็พูดพูดให้กำลังใจแต่ไม่ทำครับ
ท่านประธานครับ ผมจะชี้ให้เห็นนะครับว่าการ
ที่ อีกสิ่งหนึ่งนะครับขอสไลด์ต่อไปครับ
นอกจากไม่ช่วยเหลือแล้วนะครับ
วันนี้ครับพี่น้องประชาชนนะครับน้ำตาเจ็บตกใน
สินค้าเกษตรทุกตัว ราคาตกต่ำ
แต่ในขณะต้นทุนการผลิตสูงขึ้น
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ๋ยเคมีครับ ไปที่ไหนครับทุกหัวระแหง
นะครับสะท้อนเรื่องปุ๋ยเคมีจะเห็นนะครับว่าปุ๋ยเคมีตามกราฟนี้นะครับ
เมื่อตอนประมาณปี หกสอง หกสาม นะครับ ตกกระสอบละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
ปุ๋ยยูเรียนะครับ วันนี้ครับ กระสอบหนึ่งพันห้าร้อยถึงพันแปดร้อยบาท
นะครับจากสถิตินี้เพราะฉะนั้นนะครับในนโยบายสองพัน
งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ไม่มีส่วนไหนแล้วครับที่จะมาช่วย
เหลือพี่น้องเกษตรกร ช่วยลดต้นทุนนะครับการปลูกไม่ว่าปุ๋ยนะครับ
ไม่ว่าค่าแรงงานน้ำมันแล้วก็ปุ๋ยนะครับ
เป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่พี่น้องประชาชนเจ็บปวดที่สุดนะครับ
รัฐบาลก็นิ่งเฉยนะครับ ผมถือว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ
งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ครับไม่ตอบโจทย์เลยนะครับ
รัฐบาลก็ยังจัดงบประมาณนะครับไปกระจุกในพื้นที่นะครับ
จัดงบประมาณนะครับไปเจือจุนนะครับ ในกลุ่มพรรคพวก นะครับ
ในกลุ่มรัฐบาลเองเป็นการหาเสียงนะครับ
เอาเงินนะครับไปกระตุ้นเศรษฐกิจอ้างว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ
ตุ้นการซื้อก็คือเอาเงินไปแจกนะครับทำไมนะครับ
โครงการในนี้ไม่มีโครงการที่จะเสริมให้พี่น้องประชาชนมีรายได้ต่อไป เพราะฉะนั้นตัวผมเองในนามพรรคเพื่อไทยนะครับ เราได้ดูแล้วให้โอกาสท่านมา แปด ปี
สิบกว่าครั้งนะครับท่านก็ไม่สามารถทำได้
ในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบประมาณปีนี้นะครับ
ตัวผมเองกับพักเพื่อไทยนะครับเราก็มีความเห็นนะครับว่า
ไม่สามารถจะนะครับให้ความเห็นชอบหรือว่ารับรองนะครับ
ในวาระที่หนึ่งของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ครับท่านประธานครับ